มาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีคุณผู้ชมครับ
มีสาวสวนยางเมืองตรังนะ
เขาออกไปกรีดยางคนเดียวกลางดึกครับ
ก็มันก็จะมืดหน่อยไม่ค่อยมีคน
มีคนร้ายไปดักแล้วใช้ไม้ไล่ทุบเขาพยายามจะข่มขืนเขา
ดิ้นรนสุดชีวิตพยายามเอาตัวรอดแต่ก็บาดเจ็บแบบสะบักสะบอมมากเหลือเกินนะครับ
ไปแจ้งความก็แล้วคดีก็ไม่คืบหน้าก็เลยมาร้องกับไทยรัฐทีวี
ช่วยหน่อยเถอะทำให้คดีมันคืบหน้าเอาคนร้ายลงโทษให้ได้

ทั้งที่เธอบอกว่าเธอเห็นหน้าคนร้ายด้วยนะ

รู้ว่าคนร้ายเป็นใครแล้วก็ไปบอกตำรวจแล้วด้วยนะ

ใช่ครับผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสามปีคุณผู้ชม
เป็นชาวบ้านเขาติงตำบลลิพังที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
เธอก็โชว์ร่องรอยบาดแผลฟกช้ำทั่วร่างกาย
จากการถูกทำร้ายต่างนานา
มีคนไปดักทำร้ายเธอเอาไม้ไล่ตี
พยายามจะข่มขืนขืนใจเธอกลางสวนยางนะฮะ
มาร้องทุกข์กับทีมข่าวของไทยรัฐทีวี
หลังถูกคนร้ายใช้ท่อนไม้ทุบตีแล้วก็พยายามข่มขืนกระดับไปกรีดยางในสวนยางพารา

ไปแจ้งความที่สพปะเหลียนเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
แต่ว่าคดีก็ไม่มีความคืบหน้า
แม้จะรู้ตัวคนที่ลงมือก่อเหตุแล้วก็ตาม
เหตุการณ์นี้มันสร้างความหวัดภาวะให้กับคนในพื้นที่เป็นอย่างมาก
คุณผู้ชมโหปัจจุบันนี้คนไม่กล้าไปกรีดยาง
ไม่รู้คนร้ายจะย้อนกลับมาทำอีกหรือเปล่า
แล้วผู้หญิงที่ไปกรีดยางจะโดนอีกหรือเปล่า
และตอนนี้ก็ยังเกรงว่าจะมีการวิ่งเต้นเพื่อล้มคดีด้วยนะครับ
ต่อมาทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุในสวนยางพารา
พบว่าจุดนั้นมันเป็นเนินชันคุณผู้ชม
เนินลาดชันแล้วก็เป็นจุดเปรียว

เกิดขึ้นช่วงกลางดึกประมาณสักตี๓
เวลากรีดยางนะเขาจะตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่ออกไปนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามของวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
เธอขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเพียงลำพัง
เพราะว่าสามีเพิ่งจะผ่าตัดออกไปกรีดยางด้วยไม่ได้
เธอออกไปกรีดยางก็ห่างจากบ้านสักประมาณสองกิโลครึ่งได้นะครับ

คนร้ายโผล่มาด้านหลังใช้ไม้ทุบเข้าไปที่ต้นคอจนล้ม
จนมีดที่กรีดยางหล่นจากมือเธอ
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจนึกว่าอ้าวนึกว่ากิ่งยางเนี่ยมันหล่นมาทับ
ก็เลยแบบไม่ได้เอกใจอะไรสักพักเริ่มตั้งสติได้
เห็นมันเป็นคนเป็นคนร้ายมาทำร้ายเธอ
อันนี้เราจำลองเป็นกราฟิกคุณผู้ชมได้ดูเหตุการณ์ไปด้วยนะครับ
ทีนี้เธอเองก็พยายามวิ่งหนีคนร้ายยังคงวิ่งตามนะฮะ
ตามแล้วไปตีอีกตีแล้วตีหลายครั้งด้วย
ตีที่ท้ายทอยที่แขนที่ขาแล้วก็ศอกจนเป็นแผลแบบสะบักสบอมทีเดียว
เธอก็เล่าบอกว่าด้วยความที่ตกใจกลัวก็ร้องร้องแบบสุดเสียง
หวังจะให้คนไปช่วยแต่ว่าด้วยความที่มันตีสาม
กลางสวนยางก็ไม่มีใครได้ยิน
เวลานั้นพยายามตั้งสตินึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่หน้าลูก
คนร้ายก็ขึ้นคร่อมร่างแล้วก็ต่อสู้กันยื้อยุดกันอยู่เนี่ยสักประมาณสักสิบนาทีได้
สุดท้ายนะฮะเธอฮึดสู้จนยื้อแย่งท่อนไม้มาได้
แล้วก็ร้องตะโกนให้คนช่วยหลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายคงคิดว่าเสียท่าแล้ว
วิ่งลงไปด้านล่างด้านล่างของเนินนี้นะครับผู้เสียหายก็เลยจับตะเกียงส่องไป
แล้วเห็นหน้าคนร้ายด้วยว่าเป็นใครแล้วก็คนร้ายวิ่งหลบหนีไปได้
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าเธอเชื่อว่าคนร้ายตั้งใจจะมาข่มขืน
เพราะว่าตัวเธอไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรติดตัวมาเลย
ตอนนี้ยังกลัวอยู่กลางคืนไม่กล้าไปกรีดยาง
และอยากให้ตำรวจช่วยเหลือเถอะในการจับคนร้ายให้ได้
อย่าปล่อยให้คนร้ายลอยนวลเพราะว่าไม่ทราบว่าจะกลับมาทำร้ายเธออีกหรือเปล่า
นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้นะฮะ
ผู้เสียหายยังไม่กล้าออกไปกรีดยางอีกเลย
ตอนนี้ขาดรายได้ครอบครัวก็ลำบากแล้วจิตใจก็ย่ำแย่มาก

คิดว่าไม่รอดเพราะว่าไม่มีใครกล้ามาช่วยเหลือเลย คือต่อสู้ดิ้นรนอยู่คนเดียว แต่ถ้าว่ามันตีตลบในตอนนี้ก็ไม่ไม่คิดกันว่าว่าเราตอนนี้มายืนอยู่ตรงนี้เลยไหม
ความตกใจกลัวกัน
ก้าวมาลวนลามมากว่าเพราะว่าไม่มีทรัพย์อะไรเลยที่ป้าก้าว มัน คือมันตั้ง
เราเลยไม่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ยัง

ข้อหาคนร้ายเพียงข้อหาเดียวคือทำร้ายร่างกาย
โดยที่ได้ควบคุมผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วด้วย
แล้วก็รอผลตรวจจากแพทย์
ทั้งนี้ก็มีคนพยายามติดต่อเพื่อจ่ายเงินล้มคดีด้วย
แต่ว่าตนเองไม่ยอมเด็ดขาด
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ